มาดูเหตุการณ์นี้ก็หน่อยค่ะชาวบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ตำรวจมาดูหน่อยนักท่องเที่ยวก็พลอยโดนไปด้วย
ผู้ชายคนนี้ทำไมอะมีนักท่องเที่ยวมาไหว้พระอะ
แล้วชาวบ้านก็โดนนะเอาหนังสติ๊กยิงยิงยิงยิง
ยิงยิงใส่เลยอะ ยิงเลยนะแล้วชาวบ้านเขาก็กลัว
แล้วนักท่องเที่ยวอีกนะคะแบบนี้ได้ยังไง
ตำรวจบอกต้องไปล้อมจับที่บ้านดูตอนที่ไปล้อมจับเขานอนสบายเลยค่ะ
พี่ลงมาเลย เรียกมาดีคุยกันดีไม่ต้องรีบนะครับ แต่ที่ตำรวจให้นี่หน่อย เอาเบอร์ ให้ความร่มือพี่เขา เออลงมาลงมาดีๆมามา ให้ความร่วมมือพี่เขาหย่อนมือไปหย่อนมือไปหย่อนมือไปไม่ต้องกุญแจมือ อย่าไปขัดขืนอะไรเข้าใจไหมเออให้ความร่วมมือเขา เออ ไปแล้วมึงไปยิงหลังคาบ้านเขาทำไม ครับ
เขาด่าผม ไอ้บัง ใครด่า อ่าไปไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปคุยข้างล่าง
ครับผม ให้ความร่วมมือที่เขาจะได้ไม่ไม่ไม่ไม่เจ็บมือเข้าใจไหม ครับผม ลุกลุก นี่ครับผม

เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะเพราะว่าตำรวจบอกว่าพี่อย่าเพิ่งนอนตรงนี้นะ
เดี๋ยวไปนอนโรงพักสักคืนหนึ่งสงบสติอารมณ์ ก็จะไม่ให้ความร่วมมือยังไงล่ะคะคุณ
คุณค่ะตอนตำรวจไปนะคุณบุ๊คเขายังไม่ทันได้ตั้งตัว
เขานอนอยู่บนที่นอนอยู่บนบ้านนั่นแหละค่ะแล้วเนี่ยตำรวจไปถึงก็ถึงจะยังไงก็ตาม
ไม่รู้แหละว่าในป๊อปคนนี้อาจบอกก่อนชื่อในป๊อปเขาไม่รู้หรอกว่าจะมีอาวงอาวุธอะไรไหม
แต่ตำรวจส่วนที่กำลังกันกว่าสิบนายเอาไว้ก่อนละค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์มาครบ
ไม้งามเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้นะคะไปถึงก็จับตัวได้อยู่บนบ้านค่ะ
ตำรวจสายตรวจของสภพระนครศรีอยุธยาค่ะไปค่ะปิดล้อมบ้านนี้แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวได้
โดยทางด้านของนายป๊อปเนี่ยนะคะยอมรับว่าตัวเองเอาหนังสติ๊กไปยิงชาวบ้านจริง
เขาอ้างเหตุผลแบบนี้นะคุณเอ้าก็มาด่าพ่อด่าแม่ผมอะ
เขาพูดเลยนะตอนนักข่าวถามตอนนี้นักข่าวถามว่าพี่ไปยิงเขาทำไม
ก็มันมาด่าพ่อด่าแม่ผม เอาก็ด่าพ่อด่าแม่ผมผมก็โมโหสิ ครับ
ผมก็เลยเอาหนังสติ๊กไล่ยิงซะเลย แล้วดูบ้านเขาคืออยู่ใกล้อะไรคุณ
ใกล้เหมือนโบราณสถานที่อายุทยาเนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวมาแถวนี้
คือตรงนี้คือซอยวัดพระงามค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ตะมนต์คลองสะบัวนะคะ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาไหว้พระบริเวณแห่งนี้ด้วย
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้ว่าไม่ใช่แค่ยิงหนังสติ๊กใส่หลังคาชาวบ้านหรือใส่ชาวบ้านเท่านั้น
แต่ยิงใส่นักท่องเที่ยวด้วย นี่อาวุธที่เขาใช้ตำรวจยึดไว้แล้ว
หนังสติ๊กนี้ คุณหนังสติ๊กนี่ยิงเข้าไปเนี่ยโดนที่เจ็บมากนะ
คืออาจจะหัวแตกตาบอดได้นะ ใช่นะคะแล้วถามว่าแล้วป๊อปอะ
เขามีอาการยังไงญาติบอกแบบนี้เคยเสพยาหนักอะคุณ
มีอาการทางประสาทครอบครัวจริงเคยพาไปรักษาบำบัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วกลับมาบ้านก็มีลักษณะชอบเพ้อว่าจะมีคนมาทำร้ายพ่อแม่มา
พ่อด่าแม่อยู่ตลอดเวลาลักษณะแบบนี้ก็น่าจะเพิ่งขาดยาด้วยล่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำก่อเหตุแบบนี้มาแล้วเกือบสามครั้ง
ตำรวจคุมตัวไปเดี๋ยวต้องพาไปบำบัดรักษานะคะ ครับ